ยี่สิบสองนาฬิกาพอดีครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ วันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
อีกสองชั่วโมงเข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว โอ้โหบรรยากาศแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรกันบ้างในตอนนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ถ้าท่านอยู่กับไทยรัฐนิวโชว์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในหลายพื้นที่ด้วยกัน ค่ะ
ดูกันมาตั้งแต่ต้นแล้วตอนนี้ดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะฮะนี่นะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
นี่นะขณะนี้เอาบกมือหน่อยเป็นยังไงบ้าง คุณชมพู่สลันพัฒน์นะ
คุณพัชรวรินนี่คุณวิมลวันนี่น้องจักรีนนะฮะโอ้โห อ่า โบกไม้โบกมือ
ศุกร์นะโอ้โหนี่คึกคักกันน่าดูค่ะแต่แจ้งท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะ
ย้ำเตือนอีกครั้งว่าแต่ละที่เนี่ยเขามีมาตรการในการดูแลคัดกรองคนที่จะมาเที่ยวงานมา
ทุกจุดเลยนะคะ ดีเลยค่ะ ใช่ครับเราเริ่มต้นกันเลยนะ ไปเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับไปที่น้องกั้งพัชรวรินที่ภูเก็ตก่อนเป็นยังไงบ้าง
ภูเก็ตตอนนี้เชิญครับรายงานสดเข้ามาเลยครับ
เหลือเวลาอีกเพียงสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็จะก้าวเข้าสู่การนับถอยหลัง
ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก้าวเข้าสู่ปีขานในปีหน้าค่ะ
บรรยากาศที่จังหวัดภูเก็ตในตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าคึกคักทั้งผู้ที่มาร่วมงาน
คึกคักทั้งบนเวทีนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเก้าอี้ถูกจับจองเต็มทุกพื้นที่แล้วนะคะ
แต่ก็ยังคงอยู่ในมาตรการควบคุมโควิดค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะคะ
ที่บริเวณสวนสาธารณะสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเริ่มทยอยกันมาอย่างคึกคักค่ะข้างหน้านะคะ
จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติกันค่ะเพราะว่าการแสดงบนเวทีหลังจากนี้ไปนะคะ
ก็จะเป็นการแสดง โอเปร่านะคะจากศิลปินระดับโลกค่ะชาวอิตาเลียนอันเดรอาโบเชลลี่นะคะ
ร่วมขับร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอนร่วมกับศิลปินชาวไทยค่ะ
และอีกไฮไลท์ที่สำคัญในวันนี้นะคะก็จะเป็นการจุดพลุประกอบดนตรีชุดมหัศจรรย์ความสุขแห่งไข่มุกอันดามันนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนดิฉันเชื่อว่าต่างตั้งตาตั้งใจรอดูพลุชุดนี้ที่มีกว่า สองหมื่น ชุดนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกับนักท่องเที่ยวนะคะที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะคะ
ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง

นี่ค่ะสวัสดี。

ฉันมาจากจีนค่ะ China 中。

ตั้งใจมากๆเลย ชอบมากเลย ใช่ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อยากอวยพรอะไรให้ชาวไทยไหมคะในปีใหม่

ก็อวยพรทุกอย่างก็ ทุกคนแข็งแรง

ทุกอย่างก็มี พระเจ้าช่วยกัน
ก็อยากมีความสุขทุกอย่างทุกเวลา

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นความรู้สึกนะคะของนักท่องเที่ยวชาวจีนท่านหนึ่งค่ะ
ที่มาพร้อมครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะคะ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะทุกคนกำลังรอดูไฮไลท์ของงาน
ฝั่งด้านนี้นะคะฝั่งของด้านซ้ายมือของเวทีนะคะ
ก็จะมีการจุดพลุชุดใหญ่นะคะ

แต่ว่าจะจุดทั้งหมด สองหมื่น ชุด
แต่ละชุดยิ่งใหญ่และถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ

ซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางพลุแต่ละลูก
นั้น สามร้อย เมตร เกือบครึ่งกิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ ระยะรัศมีไกลกว่า สอง กิโลเมตรนะคะ
ซึ่งแสงสะท้อนแล้วก็แสงสีของพลุนั้นจะสะท้อนลงสู่ทะเลอันดามัน ซึ่งดิฉันบอกเลยว่าต้องสวยงามตระการตานะคะ
อยากให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณภาคภูมิคุณโรสลินได้ชมร่วมกันนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะ
บรรยากาศนะคะก็จะเริ่มคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะด้านซ้ายฟังเสียงคลื่นนะคะ
บนเวทีฟังเสียงเพลงอีกด้วยไม่ฟินตอนนี้จะไปฟินตอนไหนนะคะคุณผู้ชม
และดิฉันก็ถือโอกาสในตอนนี้นะคะอยากจะอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนข่าวไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
ปีใหม่ปีนี้ปีขานนะคะแล้วก็ปีหน้าปีใหม่ปีขานนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขปราศจากโรคภัยแค่เจ็บ
Happy happy เฮงเฮงปังปังค่ะ พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณพัชรวรินนะครับ

ตอนนี้ยังมืดอยู่แต่เนี่ยอีกสองชั่วโมง

อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นคุณแจ๊กกะรีนนะคะ
ไปที่พัทยาก่อนดีไหมคะ
พัทยาเนี่ยยิ่งดึกยิ่งคึกคักยิ่งคลึกคลื้นนะคะ

สรรพัฒน์พร้อมรายงานสดมาจาก

ขณะเดียวกันค่ะสองไฮไลท์สำคัญที่หลายคนยังรอคือการจุดพลุนานกว่า สิบห้า นาที รวมไปถึงการเจอศิลปินชื่อดัง ก็อตเซเว่น ในส่วนของศิลปินชื่อดังอย่างแบมแบม

ต้อนรับปีใหม่กับพัทยาเขาดาว

กับคืนสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม

การจุดพลุฉลองที่ยาวนานต่อเนื่อง

ถือว่าเป็นการก้าวสู่ปี

ในปีนี้นะคะถือว่าช่วงเวลาเที่ยงคืนนั้น
รับรองความฟินของผู้จัดงาน

และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะสุดพิเศษในคอนเสิร์ต
ที่ถือว่าทุกคนมาร่วมงาน

ระบุกับทีมข่าวนะคะว่าจริงแล้วแบมแบม

เป็นกรณีพิเศษเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ของเมืองพัทยาอีกด้วยนะคะ

วงเคลียร์มาร้องเพลง
มอบความสุขในการทำงานในปีนี้
ถือว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน

นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ

และยังบอกกับทีมข่าวด้วยนะคะว่า
ปีนี้ต้องการให้โควิดหายไปค่ะ อยากจะมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ แต่ติดงานค่ะเพิ่งหยุดได้ อยากจะคาดหวังอะไรในปีใหม่ที่จะถึงนี้บ้างคะก็อยากให้โควิดหายเร็วๆอะค่ะ อยากให้ประเทศไทยกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะเราจะได้มีบรรยากาศแบบนี้อีก สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวอากาเซ่ทุกคนนะคะ แล้วก็คนไทยทุกคนด้วยนะคะ ขอให้มีความ ใช่ค่ะ
สุขมากนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงรวยนะคะ
ตลอดปีสองห้าหกห้าเนาะค่ะ
ขณะที่ด้านของบรรยากาศนะคะ

ในส่วนของศิลปินที่มาร่วมงานนะคะ

สังเกตได้ว่าศิลปินยังคง

ด้านล่างที่เห็นอยู่นั้นก็จะเป็นประชาชน
นักท่องเที่ยวทั้งชาวพัทยา

ชาวต่างจังหวัดชาวต่างชาติ
รวมไปถึงวัยรุ่นเด็กครอบครัว

พัทยาเขาดาวทูเก้า

แรกมึงบอกแบบเพื่อความใจ
มึงแดกไปแต่คิดว่าเจ็บมันจะจบกันที่ทุกทีในตอนสุดท้ายก็เทแต่กูก็เก็บศพจนรัก
ได้รับการตอบรับดีมากแล้วก็เป็นเพลงที่หลายคนถือว่าได้รู้จักในเพลงนี้นะคะ
คอแห้งค่ะ ใครคอแห้งต้องมาพัทยา
นะคะ เป็นกิจกรรมงานเขาดาวที่สนุกมากแล้วก็ โอ้โห ต้องกอดคอเพื่อน
แล้วก็มาร่วมงานเขาดาวน์ในปีนี้นะคะนี่ก็คือบรรยากาศสดสด
ไม่ว่าจะมีความรักอกหักมีความสุขมาเสพสุข
แล้วก็อยู่กับงานเข้าดาวน์ ทู thousand twenty-two ของพัทยาเข้าดาวน์กันได้ค่ะ
จากบรรยากาศตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมมีศิลปิน
ศิลปินที่ถือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณป้านครินแล้วก็คุณพีพีระนะคะ
ที่วันนี้ส่งคำอวยพรพร้อมกับสวัสดีปีใหม่
มาให้กับแฟนข่าวไทยรัฐทีวีแล้วก็แฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์
เดี๋ยวไปฟังเสียงศิลปินของคุณป้านครินแล้วก็คุณพีพีระกันค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพลงชาวพัทยานะครับ

ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคน

แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับชาวไทยรัฐทีวีทุกท่านนะครับ
ในปีใหม่นี้นะครับที่กำลังจะเข้ามาแล้วเนี่ย
ก็ขอให้ชาวไทยทีวีทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไม่เจ็บไม่จนแล้วก็ที่สำคัญที่สุด
ขอให้พวกท่านทุกท่านไม่ติดโควิดนะครับ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศอีกสักรอบหนึ่ง
บรรยากาศของการท่องเที่ยวถือว่าอีกสักรอบหนึ่งนะคะ

ถือว่าบรรยากาศงานพัทยาเขาดาวปีนี้

แล้วก็ถือว่ามีประชาชนที่เดินทางมาเที่ยว
ตลอดทั้งวันยังไม่มีเหตุอันตราย
ยังไม่ได้รับงานรายงานความวุ่นวายแต่อย่างใดนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะถือว่าเป็นบรรยากาศที่หลายคน
ยังคงเฝ้ารอคอยในการที่จะชมพลุ

การจัดงานวันนี้ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดี
แล้วก็ประชาชนทุกคนถือว่าให้ความร่วมมือนะคะ
ในการที่จะป้องกันโควิด
คุณผู้ชมคะในถือว่าโอกาส
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้
ชมพู่แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ขออวยพรแล้วก็สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะคะ
ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีปลอดภัยจากโควิด

และก็ขอให้ทุกคนนะคะถือว่าได้มารับความสุข
แล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายส่งเขาดาวไปกับ
พัทยาเขาดาวน์ สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย

จะบอกว่าคุณชมพู่ทำให้เราได้บรรยากาศเหมือนกับว่า

เหมือนกับว่าอยู่ในงานด้วยเลยค่ะ
พี่ไปได้ไหม แม่ ใจเย็นใจเย็น

โอ้มีอีกหลายที่นะฮะมีอีกหลายที่อ้าวที่บุรี
มาพักกันวิมนต์วันทำที่สุดยอดมาก

เอาไปที่คุณวิมลวันก่อนนะครับที่บุรีรัมย์นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับคุณวิมลวันครับ ค่ะ ยังอยู่ที่งานเขาดาวสอง
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาประกาศผลไปแล้วนะคะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นเก็บมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันตลอดงานเลยค่ะ

ซึ่งต้องบอกนะคะว่ายิ่งดึกนั้นคนก็ยิ่งมากนะคะ
สำหรับการเข้ามาภายในอ่า
แล้วก็เรื่องของการมาตรการอ่า
เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
โดยมีนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยเข้ามาร่วมงานจำนวนมาก
มีหลายโซนด้วยกันนะคะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
กระจายไปตามจุดต่างๆเวทีงานกาชาติ สองพัน
ก็มีการออกร้านสินค้าพื้นถิ่นสินค้าโอท็อปนะคะ
รวมไปถึงงานเขาดาวน์ที่จัดบรรยากาศเหมือนงานวัดเลยค่ะ
ทำให้เพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานไปทั้งงานเลยทีเดียว
ส่วนที่หน้าสนามช้างอารีน่าบริเวณลานน้ำผู้
มีอุโมงว่าวแล้วก็ไฟแฟลตม็อบนะคะ
ที่จะฉายภาพต่างๆลงบนว่าวแอกยักษ์ที่ติดอยู่ที่หน้าสนามช้างอารีนานะคะ
รวมไปถึงเรื่องของการแข่งขันชักว่าวข้ามปีเขาดาวปีใหม่ สองพัน
ที่เริ่มมาตั้งแต่เวลาประมาณสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ทำให้บุรีรำเนี่ยวันนี้นะคะมีดาวเปล่งประกายอยู่บนท้องฟ้าสว่างสวัยที่สุดในวันนี้
และก็ดาวว่าวแอกยักษ์จะยังอยู่บนฟ้าแบบนี้ไปจนข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยทีเดียวค่ะ
ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาชมจำนวนมาก
มีช่วงหนึ่งที่นายเนวินชิดชอบหรือว่าลุงเนวิน
ทีมที่เข้ามาร่วมแข่งขันให้ตั้งใจฝึกฝนเพื่อความสำเร็จที่อยู่ข้างหน้านะคะ
เช่นเดียวกับนางสาวละลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่า

ไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานก็ขอ ใหม่ผ่าน
ไทยรัฐทีวีของเราไปพร้อมกันเลยค่ะ ก็โอเคนะคะ โควิดก็ไม่กลัวนะ เพราะว่าเขาฉีดวัคซีนครบแล้ว เขาก็มีมาตรการดีอะ เขามีมาตรการ
ใช่คัดกรองดีค่ะ ค่ะ อยากจะให้พี่จ๋าเนี่ย
ได้อวยพรปีใหม่คนไทยผ่านจอ
ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุข ปลอดโรคปลอดปลอดภัยจากโรคนี้ค่ะ
ทุกคนค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ โควิดเนาะ ใช่โดยเฉพาะโควิดค่ะ
ก็ใส่แมสค่ะแล้วก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วด้วย
ก็อุ่นใจไปนิดนึงแต่ก็ยังกลัวอยู่ งั้นเดี๋ยวอยากจะให้น้องๆอะค่ะ
ได้ร่วมกันอวยพรปีใหม่ผ่านทางไทยรัฐทีวีหน่อย Happy New Year ค่ะ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดค่ะ
ก็ใส่แมสค่ะ แล้วก็ได้ฉีดวัค ซึ่งทีมที่ชนะเลิศในส่วนของเวทีการประกวดในวันนี้ก็คือทีมกันสควอตจากจังหวัดนครราชสีมา
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการเต้นโชว์รอบสุดท้ายที่จะมีการโชว์กันเป็นครั้งสุดท้าย
โชว์นักท่องเที่ยวต่างที่มาร่วมงานนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศของเวทีนั้นกลับมาแล้ว
แต่เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าบรรยากาศของงานเขาดาวน์นะคะ
ชักว่าวข้ามปีเขาดาวปีใหม่ สองห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดบุรีรัมย์
ที่วันนี้จัดที่สนามช้างอารีน่า
ต้องบอกว่ามีคนเข้ามาร่วมจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเวทีการแสดง
เวทีกิจกรรมในวันนี้ที่จัดที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
ยังมีโซนอื่นอีกมากมายนะคะ

นะคะก่อนที่จะปิดการรายงานสดไปดิฉันในฐานะของคนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะขอสวัสดี

สวัสดีฝีใหม่ค่ะ

ชักว่าวเขาดาวนะคะบรรยากาศดีนะคะ

โหเห็นพี่อุ๋ยภาคภูมินะคะ
แล้วคุณโรสลินลุกขึ้นมาแบบนี้อยากชวนมาเต้นที่นี่เลยนะคะ
ต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยค่ะเป็นเวทีสดเลยค่ะ
แล้วสนุกแน่นอนเพราะว่าตอนนี้แจ๊กกะลีนย้ายมาที่โซนคอนเสิร์ตแล้วนะคะ
ต้องให้ดูก่อนนะคะว่าที่นี่เขาจัดมาตรการป้องกันโควิดกันเข้มข้นมากนะคะ

เวทีด้านหน้าเนี่ยห่างกันถึงสามสิบเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ
และที่สำคัญค่ะคนที่จะเข้ามาในโซนนี้ได้นะคะ
มีเพียงแค่สามร้อยคนเท่านั้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวทีมงานหรือว่านักดนตรีนะคะ
ซึ่งแต่ละคนนะคะก็ต้องอยู่ภายใต้มาตรการโคป้องกันโควิดสิบเก้านะคะ
หน้ากากเนี่ยห้ามถอดเด็ดขาดค่ะ
อย่างที่บอกไปถ้าถอดปุ๊บนะคะ
มีเจ้าหน้าที่เดินมาบอกรีบใส่รีบใส่ทันทีค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นไอซ์พาลีสนะคะคู่จิ้นพีพีบิลกิน
นะคะก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะว่า
รู้สึกดีใจมากที่ได้มาส่งความสุข
ส่งท้ายปลายปีแบบนี้ให้แฟนนะคะ
ไม่อนุญาตให้คนทั่วไปเข้ามาได้ค่ะ
แต่ก็ยังดีนะคะที่ยังได้เจอแฟนผ่านไลฟ์สดก็ยังดีค่ะ
ส่วนของขวัญนะคะที่ทั้งสามคนอยากมอบให้คนไทยปีหน้านะคะ
ก็คือขอให้ทุกคนมีความสุขแข็งแรงปลอดจากโควิด
ไปฟังเสียงน้องพีพีบิลกิ้นแล้วก็ไอซ์พาริสกันค่ะ
อยากให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังครับผม
ก็เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นปีใหม่ไปพร้อมๆกัน
เดี๋ยวอวยพรปีใหม่ทุกคนนะครับผมคือจริงๆผมผมเนี่ยมีเหมือนเรียกว่าอะไรอะเป้าหมายที่ที่ไม่ยากมาก
คือผมอยากจะจบทุกปีเนี่ยแล้วก็เหมือนสามารถพูดกับตัวเอง
ว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะอวยพรให้กับทุกคน
ได้ได้เหมือนพูดคำคำนี้ได้เหมือนกันเหมือนเหมือนกับที่ผมอยากอยากจะพูดในทุกๆปีครับผม
ก็ขอให้ทุกคน happy มากๆนะครับผม Happy New Year ครับ
ขอให้ทุกคนมีปีที่ดีแล้วก็ขอให้คิดอะไรก็ขอให้ทำได้ตามเป้าหมายอะไรเงี้ยสมหวัง

แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆมีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เหมือนจุดสูงสุดของมัน แหม่นะคะหล่อทั้งสามคนจริงๆนะคะ
และบรรยากาศสดตอนนี้ด้านหลังนะคะเป็นศิลปินวงป๊อปร็อกชื่อดังนะคะ
อย่างที่บอกไปนะคะถึงแม้จะมีโควิดเราก็มีความสุขได้นะคะ
ใต้มาตรการป้องกันโควิดเข้มข้นอย่างที่นี่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะคะอย่างที่บอกไปค่ะ
ของกรุงเทพมหานครรวมไปถึงเมืองไทยนะคะ
ได้แต่หวังใจค่ะว่าปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยค่ะเราจะปลอดโควิด
แล้วได้มาเต้นคึกคักที่นี่แน่นอนนะคะ
เพราะว่าที่นี่แหละค่ะคือที่ที่จะมีความสุขค่ะนะคะ
แต่ก่อนจากกันไปนะคะแจ๊กรีนก็ขอโวยพร
ให้แฟนไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ทุกคนจงมีความสุขนะคะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าปังไม่ไหวปังไม่ไหว
ขานรับความสุขไปเลยเอาเป็นว่า

พี่อุ๋ยภาคภูมิคุณปุ้ยโรสลินนี่เพลงนี้ดังมาก

เอาเป็นว่าส่งความสุขแบบนี้เลยแล้วกันนะคะมีความสุขมากนะคะ
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากับ Three Man Down.
แจ๊กกะลีนรายงานวรชิตวงทองถ่ายภาพสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณจักรีนครับขอบคุณครับโอ้โห สุดยอดมาก
แมนดาวงนี้ดังมากนะคะเพลงฮอตฮิตเยอะเลย

คือในช่วงเวลาอย่างนี้คือเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งปีกับโควิดสิบเก้า
เราก็ต้องระวังกันต่อนั่นแหละไม่ประมาทกาศอย่าตก

สนุกผ่านหน้าจอของเราก็ได้เห็นไหม ท่านผู้ชมครับ